พูดถึงกรณีของทีมเศรษฐกิจ

แล้วก็สี่กุมารยื่นใบลาออก
ทีนี้ก็ต้องมองไปถึงโคต้าตำแหน่งรัฐมนตรีด้วย
จะเป็นโคต้ากลางโคต้าของพักพลังประชารัฐ
โคต้าคนนอกที่นายกรัฐมนตรีสามารถแต่งตั้งได้

เพราะเรื่องเศรษฐกิจเป็นเรื่องที่ใกล้ชิดต่อประชาชนด้วย

สวัสดีครับคุณบุ๊คครับสวัสดีครับคุณน้ำแข็งครับ ครับ

หนังสือพิมพ์พาดหัวกันทุกฉบับตรงกันหมดเลย
นานนานหนังสือพิมพ์จะพาดหัวเรื่องเดียวกันสักครั้ง
ก็แปลว่าเรื่องนั้นต้องเป็นเรื่องใหญ่
เรื่องใหญ่เพราะว่าผลพวงจากข่าวนี้
จะเป็นผลต่อการแก้ปัญหาเศรษฐกิจ
ไทยรัฐบอกสมคิดกับสี่กุมารอำลา
ตบเท้ายื่นใบลาออกวันนี้
แถลงข่าวที่ทำเนียบด้วย
ทีนี้เหตุผลในการที่ลาออกต้องดูหัวข่าวนี้
ทีมสมคิดไขก๊อก เปิดทางนายกปรับครม.
ใครจะมาแทน สะพัดดึงไพริน
การคือการตระกูลหุ่น
ปรีดีดาวฉาย สุพัฒน์พงษ์พันธ์มีเชาว์

แล้วถามว่าใครจะเป็นรัฐมนตรีคลัง
หัวข่าวเขาข่าวสดเขาบอกว่าปรีดีเป็นรัฐมนตรีคลัง
ถ้าเป็นไปตามนี้เราจะดูประวัติ

ใครเป็นใครคุณไพรินชูโชธาวรนั่นก็น่าจะคุ้นอยู่
ปรีดีดาวฉาย ปรีดีดาวฉายเนี่ย เขาคาดหมายว่าจะมาเป็นรัฐมนตรีคลัง
เป็นนายแบงค์คนสำคัญจากค่ายกสิกรไทย และเป็นประธานสมาคมธนาคารแห่งประเทศไทยด้วย
เพราะว่ามีมูลค่าสินทรัพย์การลงทุนการบริหารจัดการเนี่ยใหญ่มาก
อีกคนนึงชื่อสุพัฒน์พงษ์พันธ์มีเชา คนนี้ไม่ไม่ค่อยมี คนรู้จักชื่อเท่าไหร่

ที่จริงรายชื่อเหล่านี้เคยแพร่มออกมาก่อน แต่ว่าก็ได้ยินว่าเขาไม่เอา
เขาปฏิเสธ อาจจะเป็นเพราะว่าโจทย์ในการแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจของประเทศ
จากนี้ไปเนี่ย มันเรื่องใหญ่มากเป็นโจทย์ยากมาก ฉะนั้น เขาก็ตัดสินใจไม่เอา
อันที่สองเข้ามาแล้ว เขาก็กลัวว่า วันดีคืนดี

การเมืองขย่ำเอาเขาก็เปลืองตัว อันนี้ยังไม่ต้องพูดถึงว่าคนที่เหล่านี้
ที่เข้ามาเนี่ยเขาต้องเสียสละรายได้ คนเหล่านี้ทำงานอยู่ในภาคธุรกิจ
กินเงินเดือนเป็นล้านนะครับ แล้วพอมาทำงานการเมืองต้องกินเงินเดือนหลักแสน
แล้วก็ต้องเจอกับมาตรการเรื่อง การแจ้งบัญชีทรัพย์สิน ของตัวเอง
แจ้งไม่พอต้องแจ้งเมียแจ้งลูกแจ้งคนใกล้ชิดอะไรต่ออะไรวุ่นวาย
สารพัดสารพันธุ์เขาก็ไม่เอา อ่าทีนี้ ถ้าเป็นข่าวอย่างนี้
ก็แปลว่า มาถึงจุดหนึ่งเนี่ย น่าจะคุยกันแล้วโอเค รู้เรื่องแล้ว
ทีนี้ พอเป็นข่าวแบบนี้สิ่งที่คอการเมืองถามว่าเอาแล้ว
เพราะว่าเขาอุตส่าห์ลงทุนไล่สี่กุมารออกไปจากพัก
เพื่อจะหวังว่าเอาตำแหน่งสำคัญในพักมานั่งบนเก้าอี้นี้
แล้วจะได้ส่งชื่อ ให้นายกรัฐมนตรีว่าเมื่อมีตำแหน่งสำคัญอย่างนี้
ก็ต้องเหมาะสมในการที่จะไปนั่งเป็นรัฐมนตรีตามคันลองของการเมือง
แต่ว่ายังไม่ไม่มีข่าวบนหน้าหนังสือพิมพ์เพราะว่าเมื่อวานนี้ข่าว ข่าวข่าวนี้ออกมาตอนค่ำ
แต่ว่าก็ได้ยินมาว่าบ่ายวันนี้ เขาจะนัดหารือกัน
คนที่ฟาดงวงฟาดงาไม่ยอมก็คือคุณสุริยะ จึงรุ่งเรืองกิจ
อันนี้ก็ดูกันอีกทีหนึ่ง แต่สำหรับประชาชนคนทั่วไปอย่างเราเรา
ไม่ต้องให้สำนักข่าวไหนมาทำโพลหรอกครับ เราตัดสินใจได้เลยว่า
ประชาชนอยากเห็นคนมาใหม่ ที่เข้ามาแก้ปัญหาเศรษฐกิจ
เป็นคนที่รู้เรื่องเศรษฐกิจมีความชำนาญมีความสามารถ มีความบริสุทธิ์
ในการที่จะแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจมีผลงานเป็นที่ประจักษ์ด้วย
เพราะประเทศไทยยามนี้เนี่ย ถ้าเป็นคนไข้ก็เหมือนคนไข้ อาการโคม่า
ไม่ใช่หมอจบใหม่ ไม่ใช่หมอที่ ที่ที่ไม่มีความรู้ความสามารถเพียงพอ
ฉะนั้น รายชื่อที่ออกมาผมคิดว่าเมื่อไปเปรียบเทียบ กับคนที่มาจากการเลือกตั้ง
คนที่จะมาจาก นักการเมือง คนที่ไม่มีพื้นเพทางด้านแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจ
ผมว่าคนก็เดาออกว่าเขาคิดยังไง แล้ว เก่งอย่างเดียวก็ไม่พอนะครับ
คนที่จะเข้ามาใหม่ต้องกล้าด้วย เพราะว่า ในการแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจ
มันออกมาตรการอะไรมาไม่มีใครหรอกครับที่จะบอกว่าได้หมดวินวินไม่มี
มันต้องมีคนได้คนเสีย มันต้องมีคนต้องเสียมันต้องมีคนต้องได้
แล้วพอเจอสภาพอย่างนี้ ถึงเวลาขึ้นมา เขาก็ถูกตำหนิถูกวิพากษ์วิจารณ์
แล้วก็ถูกนักการเมืองเล่นงาน ดีไม่ดีพอถึงเวลาขึ้นมาเขายื่นอภิปราย
ไม่ไว้วางใจก็ต้องถูกขุดถูกคุย คนที่เป็นเทคโนแครตคนที่เป็น มาจากวิชาชีพ
คนที่เป็นครูบาอาจารย์คนที่เป็นนักเศรษฐศาสตร์นักเศรษฐกิจ
เข้ามาช่วยรัฐบาลหลายคน ออกไปก็แผลเวอะหวะเยอะแยะไปหมด
ก็เคยมีมาแล้ว ฉะนั้นก็ต้องคอยดูว่าสุดท้ายขึ้นมา
ถ้า สามสี่ คนนี้ เขารับที่จะ เข้ามาเป็นทีมเศรษฐกิจให้นายก
เป็นยังไงผมคิดว่าก็เป็นเรื่องที่ดี
ก็อย่างที่บอกว่า สถานการณ์ของเราตอนนี้เราต้องการคนเก่งคนดีคนสุจริต
แล้วมีข้อสงสัยในอะไรต่อมิอะไรอีกเยอะ

น่าจะหยิบมา มาพูดเสียด้วยวันนี้ ผมได้เห็น ความเป็นสุภาพบุรุษ
และความเป็นลูกผู้ชายของคนสองคน คือนายกรัฐมนตรี กับรองสมคิด
นายกรัฐมนตรีเมื่อตัดสินใจเรื่องนี้ ผมคิดว่าท่านกระอักกระอ่วนมาก
คนเราพอถึงจุดหนึ่งที่กระอักกระอวนพูดไม่ออกเนี่ย ใช้ไลน์ดีกว่า พิมพ์เข้าไปบอก
เพราะว่าถ้าจะเอ่ยปากพูดเองไม่รู้จะเอ่ยปากยังไง
วันนี้ในบทวิเคราะห์หน้าสามของหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ จึงมี รายงานว่า
นายกไลน์หารองสมคิด ข้อความในไลน์เนี่ยยอมรับว่าลำบากใจ
รู้สึกแย่ ไม่รู้จะพูดต่อหน้ายังไง เพราะอยู่กันมานาน
แต่ว่ามีความจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องปรับครม.ด้วยเหตุผลทางการเมือง
ส่วนรองสมคิด พอเห็นไลน์แล้วเนี่ย ไม่ได้ตอบไลน์หรอกครับ
แต่ยกหูโทรศัพท์หานายกทันที บอกว่ารู้และเข้าใจสถานการณ์ดี
นายกไม่ต้องกังวล ผมรู้ดีว่า ในใจลึกๆนายกคิดยังไง
ด้วยเหตุผลทางการเมืองยังไงก็หนีไม่พ้น
ต้องตัดสินใจเช่นนี้ ก็ถือว่าจากกันด้วยดีครับ
จากกันด้วยดีก็เป็นวิถีของ คนที่เป็นผู้หลักผู้ใหญ่
เป็นคนที่มีน้ำใจไมตรีต่อกัน

จากนี้ไปเราคนไทยต้องตามดูการเมืองอย่างใกล้ชิด
เพราะโจทย์ของประเทศจากนี้ไปเนี่ย เป็นโจทย์ยากมาก
เราอาจจะชนะโควิดได้ แต่ว่าถ้าเศรษฐกิจล่มสลาย
คนลำบากกันทั้งบ้านทั้งเมืองเศรษฐกิจล่มสลาย
คนตกงานกันทั้งบ้านทั้งเมืองคนไม่มีรายได้
คนมีรายได้ลดลง คนจนไม่มีอันจะกิน

วันนี้ ก็ต้องดูว่าจุดเริ่มต้นของการแก้ปัญหา
เรื่องการปรับคอรมอจะไปยังไงต่อ
นี่คือขีดเส้นใต้ของเที่ยงวันนี้ครับ

ขีดเส้นใต้เมืองไทยเรื่องของการเมืองที่มันมีผลกระทบต่อเรื่องของประชาชนด้วยนะฮะ